กลับมาเบรกนี้ค่ะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าช่วงนี้
ศิลปินไอดอลเนี่ยเขากำลังมาเพราะฉะนั้นเกิร์ลกรุ๊ปก็กำลังอินกันเลยช่วงนี้
แล้วก็แวะมาที่บันเทิงไทยรัฐนะมากันห้าสาวเลยนะคะ
รวมหลายสัญชาติกันเลยนะจ๊ะน่ารักสดใสกันมากเลยค่ะ
เอาซิงเกิ้ลใหม่ชื่อว่า three two one ค่ะมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับหนุ่มอัดนะคะนักร้องนำวงมิ้น
แล้วก็ดีเจคลื่นเด็กฮิปแคทเรดิโอก็มาชวนไปเที่ยวงาน
ก็อัดกับวงมิ้นเห็นว่าไปกันด้วยเลยนะคะ

แล้วเดี๋ยวปีนี้ก็จะมีอัลบั้มใหม่ให้ฟังได้ให้ฟังแน่นอนครับผม
งานแสดงอย่างที่ทราบก็คือเรามาจากฮอร์โมนนะนะ

มีอยู่ครับเดี๋ยวปีนี้ก็มีซีรีส์สองเรื่องที่กำลังรอออนแอร์อยู่

ก็ยังมีเรื่อยๆดีกว่าครับมาได้อีกครับผม
ทั้งมิกทั้งยำมาให้ดูทีเดียวดูทันก็ทันดูไม่ทันก็ย้อนดูเอา